เอาไว้เรื่องเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เพราะว่าในครอบครัวของเขาเนี่ยทำให้เขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทุกข์ทรมานนะคะ
นี่คือสภาพของน้องค่ะ เนี่ยค่ะ อายุหกขวบ นะคะ โอ้โฮ
ชาวบ้านเนี่ยไปแจ้งความนะคะไปแจ้งความบอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย นะคะ
พ่อเลี้ยงก็คือนายเขียวอันนั้นนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบหกปี
ทุบตีทำร้ายร่างกายเด็กชายดำนามสมมุติเหมือนกัน
อายุหกปีลำตัวแผ่นหลังช่วงก้นคุณผู้ชมดูสะโพก
อวัยวะเพศบาดเจ็บสาหัสค่ะ คือต้องตีขนาดไหนครับ
ถึงช้ำบวมแดงจนจะม่วงขนาดนี้ฮะ อืมไม่รู้ว่าน้องเจออะไรมาบ้าง
ครับ นะคะคือชาวบ้านคนนึงเนี่ยเขาก็ เล่าให้ฟังเขาเห็นเหตุการณ์
เขาบอกตอนกลางคืนของวันอาทิตย์ที่สิบสองเนี่ยค่ะเขาได้ยินเสียงน้องดำเนี่ย
ร้องนะคะที่ในบ้านที่เขาอยู่กับแม่กับพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงทำร้ายเด็กเป็นชั่วโมงอะ
พอตอนเช้าตอนที่พ่อกับแม่เลี้ยงของเด็กแม่กับพ่อเลี้ยงออกไปทำงาน
เขาก็เลยไปตะโกนเรียกน้องตอนแรกไม่มีเสียงตอบนะคะสักพักนึงเนี่ย
เด็กร้องออกมาบอกป้าป้าช่วยผมด้วยผมเจ็บผมหิวเขาก็เลยคุยกันนะคะ
กับเพื่อนบ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขอกุญแจจากเจ้าของบ้านเช่าเพื่อเข้าไปช่วยค่ะ
แล้วนี่คือสภาพที่เห็นนะคะโอ้โหเห็นอย่างนี้ตกใจเลย
อายุหกขวบเจออะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะคะถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสตอนแรกเนี่ย
เขาบอกว่าคิดว่าน้องไม่น่าจะเจ็บขนาดนี้แต่พอเห็นสภาพเนี่ย
ตัวเองเกือบจะเป็นลม แม่กับพ่อเลี้ยงเนี่ย
ก่อนจะไปทำงานทายาแล้วถอดเสื้อผ้าเด็กออกแล้วให้เด็กเนี่ย
นอนบนเสือที่ปูบนที่นอนแล้วทิ้งยาไว้บางส่วน
แต่น้องก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะค่ะเพื่อนบ้านบอกอีกว่า
วันไหนพ่อกับแม่เลี้ยงไม่อยู่นะเด็กดูอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส
แต่พอสองคนนี้กลับมาอาการผิดปกติตลอดค่ะ
แล้วสังเกตเห็นทุกครั้งพอแม่ออกจากบ้านไปขายของพ่อเนี่ย
พ่อเลี้ยงก็จะเอาเด็กเข้าไปในห้อง
แล้วก็ข่มขู่ให้ถอดเสื้อผ้าอยู่บ่อย
เรื่องนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทธลุงค่ะ
เบื้องต้นบอกว่ามอบหมายให้กลุ่มสหวิชาชีพเข้าไปดูแลช่วยเหลือแล้วนะคะ
แล้วก็สอบปากคำ เด็กชายที่ได้รับบาดเจ็บ
ปรากฏว่าร่างกายแผลที่ฟกช้ำเนี่ยคุณนัทพงศ์
น้องเนี่ยรูทวารของน้องเนี่ยถูกของแข็งแยงเข้าไป
โดนแบบเอาของแข็งแยงเข้าไปอะค่ะ
ผมแอบสงสัยและตั้งข้อสังเกต
คือมันเป็นความจงใจตีเฉพาะช่วงนี้เลยนะ
เฉพาะช่วงตั้งแต่ก่อนก้นลงไปถึงบริเวณขาอ่อนเนี่ย

คือถ้าเด็กถ้าเด็กดิ้นได้โดนตี

แต่ท่อนนี้ทำไมตียับทั้งหน้าทั้งหลัง

รูทวารเนี่ยผิดปกติมันเหมือนมีของแข็งแยงเข้าไป
ตอนนี้เขากำลังตรวจสอบดูว่า

ถ้าใครไปเจอน้องในสภาพแบบนี้ก็ตกใจนะคะ
นี่เด็กอายุแค่หกขวบเท่านั้นเองนะคะ
ถ้าไปเจอเก็บตัวอย่างในรูทวาร
แล้วเจอบางสิ่งบางอย่างได้มาก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาจารย์ด้วยหรือไม่
อันนี้เดี๋ยวต้องคือเขาก็ต้องค่อยขอข้อมูลจากเด็ก
เพราะว่าเด็กก็อยู่ในสภาพที่เจ็บด้วยนะคะ
กับพยาบาลของโรงพยาบาลพัทธลุงที่ดูแลน้องเนี่ยบอกว่า
ก่อนหน้านี้น้องถูกพ่อเลี้ยงตีขาจนเจ็บสาหัสกระดูกแทบหัก
ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเพราะแม่เนี่ยไม่พาไปหาหมอนะคะ
แล้วก็กระดูกกำลังจะหายเด็กก็มาถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้จนซ้ำอีกนะคะ
เรื่องคดีญาติของเด็กแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมตอนนี้ไปแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนสภ.เขาชัยสนแล้วค่ะ
อย่างน้อยเรื่องนี้ก็ถึงสายตาของคนที่ดูแลสวัสดิภาพของเด็กแล้วนะคะ